คนที่เขียนเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะคนที่เขียนเนี่ยเขาก็ได้ใจเขาก็สนุกละนะฮะ
พอเขียนไปแล้วก็ได้รับเสียงตอบ สะท้อนมา ก็เลยสะใจเขียนอีกนะเพิ่มเติมใส่เข้าไป
ในแง่ของความเห็นก็เป็นความเห็นที่ที่ มีหลากหลายกันอยู่นะ
แต่ว่าถ้าเป็นทางการแล้วอย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นะฮะมีหลายประเทศเนี่ยแสดงความยินดีอะไรมา
แล้วเราก็รับทราบกันอยู่ว่า ประชาชน นะส่วนใหญ่รวมทั้งในสภาความหมายนะฮะ
ความหมายคือผู้แทนราษฎรทั้งหลายเนี่ยก็ผ่านกระบวนการนี้มาอย่างเรียบร้อยเมื่อวันที่ห้านะฮะ
แล้ววันนี้เองก็จะมี มีพิธี นะ มาโปรดเกล้า
ทุกขั้นตอนก็ผ่านการรับรู้รับรองกันมา
แต่ว่าบทความลักษณะนี้กระทรวงการต่างประเทศเองก็ไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรมากนัก

ถ้าเราไปให้น้ำหนักเกือบจะทุกฉบับ

แต่เรารับฟังเรารับรู้ว่า มีเสียงสะท้อนเช่นนี้
แต่เสียงสะท้อนเนี่ยเราก็ต้องถามว่ามาจากพื้นฐานอะไร
เพราะบางครั้งคนที่นั่งเขียนเนี่ยเขาไม่รับรู้เลย
เขาไม่เคยเข้ามาเมืองไทยนะฮะแล้วก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศ
แต่ว่าได้นำก็เรียกว่าจิ๊กซอว์ต่างๆ
เอาไป เอาไปประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เขียน
เพราะฉะนั้นก็ ก็เชื่อว่าข่าวต่อๆมา
ที่จะออกมาในเชิงสร้างสรรค์ทั้งหลายเนี่ย
ก็ช่วย ลบเหลี่ยมของข่าวอื่นๆนะที่ออกมาในลักษณะนี้
ก็ทั้งหมดนี้ ก็เพื่อจะให้ ก็ต้องขอความร่วมมือจากพวกเราทุกคนด้วย
เพื่อจะให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้
เพราะถ้าหากว่าข่าวประเภทนี้ออกมา แล้วก็มีการอ้างอิง
ว่ามาจาก ข่าวในประเทศไทย อย่างนั้นอย่างนี้
มันก็ทำให้หลายหลายอย่างมันไม่นิ่ง
ซึ่งมันควรจะนิ่งและบ้านเมืองจะได้เดินต่อไป
เพราะฉะนั้น นักการเมืองพรรคการเมืองทั้งหลายนะฮะ
ประชาชนทุกหมู่เหล่าที่ที่มีอยู่ว่าไปแล้วทั้งหมดเนี่ย

ก็เห็นพ้องกันว่า ประเทศไทยควรจะเดินหน้าต่อไปได้แล้ว
กระบวนการทั้งหมดที่ดำเนินมาก็ถูกต้อง
เรียบร้อยตามกฎหมายนะตามจารีตประเพณีตามวัฒนธรรมของเรา
อย่าให้เสียงของคนบางคนเนี่ยแล้วเสียงบางคนเนี่ยอาจจะ ออกไปในเชิง
หรือไปให้ข้อมูล ทำให้เกิด ต่างประเทศ
ซึ่งไม่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่
อันนี้ก็เราเราก็ไม่อยากให้เห็น